คุณผู้ชมครับไปเฮฮาสนุกกับทางบ้านที่ส่งคลิปมา
น่ารักมากเลยไปดูกันครับว่าน้องหมาตัวนี้มาพร้อมกับไฟ

เห็นไง มาพร้อมกับไฟ ไฟส่องสว่างเฮ้ย ได้ยัง ไง
คือไม่มีหลงอะ จริง แล้วไปไหนก็เห็นอะ นี่ โอ้โห
ตอนอยู่ในบ้านนี่ก็จะวับแบบนี้

ไม่หมาก็กระสืออะขนาดนี้

โอ้ยังไงคะไฟมาจากที่ไหนคะ

ไม่ใช่ หมาส่องกบทำไมเรา
คือเขาคงเอาแบบไอ้ไฟไปติดไว้ตรงคอ

หรือว่าหมาจะเป็นคนที่คอยดูแลความปลอดภัยในบ้าน

เฮ้ยมีใครมามีใครมา อ่าเอา

ขอบคุณเจ้าของคลิปครับคุณคมศักดิ์พัฒนาวงชัย
คุณคมศักดิ์เขาเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาไปร่วมงานศพคนในหมู่บ้าน
แล้วช่วงนั้นเวลาสักช่วงทุ่มกว่าพอดีเห็นเจ้าสุนัขตัวนี้ คาดไฟฉาย
คอเฮ้ยมาอย่างนี้เลยจริงไม่รู้เหมือนกันว่าใครไปห้อยเอาไว้ที่คอของมัน คุณพี่คมศักดิ์เห็นแล้วน่ารักดีเลยสไลด์มือถือ
ถ่ายคลิปอันนี้เอามา แล้วก็ส่งให้พวกเราดูครับ ค่ะ อ๋อ
ได้รับการออกอากาศแบบนี้ขอบคุณพี่คมศักดิ์ด้วยเสื้อเลยครับ
เย้ สวยไหมคะสวยไหมคะสวยไหมคะนี่รับเสื้อยืดตลอดข่าวสวยๆตัวนี้ไปเลยนะคะ
ไม่ช่วยพูดไม่ช่วยทำมาหากินนะ

คุณผู้ชมส่งคลิปมาทางเฟซบุ๊คตลอดข่าว